ของคุณวรพรหัวขโมยที่รักในรถหรูใช่ไหม
ของผมหัวขโมยที่น่าจะรักในเสียงเพลง
ทำทีเข้าไปจะซื้อเสื้อผ้าที่ไหนได้เอากีต้าเขาไป
อยากได้กีต้า อ่านี่ครับคุณผู้ชมฮะซื้อเสื้อผ้าหน่อยนะครับเลือกใหญ่เลย
แต่ตาไม่ได้ดูเสื้อผ้าเลยนะ ตาเล็งอะไรก็ไม่รู้
ตาเล็งกีต้าครับเพราะว่าในที่สุดนี่ครับได้แล้วกีต้า
ผมรักเสียงเพลงผมไปล่ะ นี่แหละครับคนร้าย
กล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งนี้นะครับจับภาพคนร้ายอายุเป็นผู้ชาย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ได้มั้ง
รูปร่างผอมผิวดำแดงสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
หน้ากากอนามัยสีดำทำทีมาเดินดูเสื้อผ้า
พอสบโอกาสไม่มีคนกีต้าไปละฟึ๊บไปเลย
ผู้สื่อข่าวไปสอบถามในสุกิตนันทชัยบัญชาอายุห้าสิบเจ็ดปี
ท่านเป็นเจ้าของร้านอยู่ที่ห้างสรรพสินค้านะครับ
บนถนนสุขสวัสดิ์อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
เล่าบอกว่าห้าโมงเย็นได้มั้งพี่ยี่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมา
คนร้ายเนี่ยในกล้องตามในกล้องเนี่ยเลยนะครับ
ทำทีมาเดินสอบถามราคากีต้าแล้วก็เดินออกจากร้านไป
คิดว่าคงมาดูรัดเราก่อนแหละนะสักพักเดินย้อนกลับมาหลังร้านนะครับ
เข้าไปขโมยกีต้าโปร่งราคาเกือบ สามพัน บาท หนึ่งตัว

พนักงานขายหน้าร้านเนี่ยเล่าบอกว่าระหว่างเกิดเหตุนั้นนั่งอยู่หน้าร้าน
ดูลูกค้าที่จะมาซื้อของใช่ไหม
แต่คนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาทางหลังร้านนะครับ
กว่าจะรู้ว่าของโดนขโมยไปโอ้โหร้านใกล้จะปิดแล้วนะครับ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าของร้านให้มาเปิดกล้องดูนะครับ
ก็เลยเห็นว่าโอ้กีต้าไปแล้วหนึ่งตัว
หลังเกิดเหตุเจ้าของร้านแจ้งความที่สพพระประแดงนะครับ

เพื่อติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีครับ
โอ้โหนี่ขนาด มีกล้องนะ โอ้โห ค่ะ นะ เนี่ยค่ะ
มาทุกรูปแบบจริงคุณผู้ชมค่ะ
แต่หลักฐานมันก็อยู่ในกล้องนี่แหละนะคะ